คะจากกรณีที่พ่อกระโดดลงมาจากชั้นแปดศาลอาญารัชดานะคะ
แล้วก็เสียชีวิตหลังจากที่สารชั้นต้นอ่านคำพิพากษา
คดีที่ลูกชายถูกแทงเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อย
แล้วสารชั้นต้นอ่านคำพิพากษาก็คือยกฟ้อง

ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
ติดใจในหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นคนแทงลูกชายตัวเอง
ก็คือนายนัทธพงศ์เงินคิรีหรือโจ้
เพราะว่ามีคนที่เป็นพยาน
เขาชี้ตัวว่านายโจ้นี่แหละเป็นคนลงมือแทง
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็เลยคิดว่าโจ้เนี่ยน่าจะเป็นคนก่อเหตุจริง
สารท่านน่าจะลงโทษโจ้ในคดีนี้
ซึ่งที่สุดแล้วโจ้เนี่ยณปัจจุบันก็คือจำเลยในคดีนี่แหละ

ซึ่งสารภาพว่าแค่ทำร้ายร่างกาย

แล้วก็สารก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูอะไรไปแล้ว
ทีนี้มันก็เลยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการ

ก็เป็นพื้นที่ของสอนอดินแดงนะคะ

ตำรวจสอนอดินแดงได้คุมตัวทั้งโจ้ทั้งเบนท์
โจ้คือนายนัทธพงศ์เงินคีรี
เบ้นคือนายอารีชัย
แต่ตอนสอบสวนตอนนั้นเนี่ยเบ้นสารภาพนะ
ว่าเขากระทบกระทั่งกับผู้เสียชีวิต
กระทบกระทั่งกับน้องเต้จริง
อยู่ในเหตุการณ์ที่รุมทำร้ายจริง
แต่ตัวเบ้นเนี่ยใช้แค่สนับมือต่อยเต้

ตำรวจสอนอดินแดงก็ปล่อยตัวไป

กรกฎาคมที่ผ่านมาปีนี้

ฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตเชื่อว่า
คนที่ลงมือฆ่าเนี่ยน่าจะเป็นโจ้

แล้วสาเหตุที่สารยกคำร้องเพราะ
เป็นความบกพร่องในชั้นต้นของกระบวนการหรือเปล่า
ก็คือในส่วนของตำรวจในส่วนของพนักงานสอบสวนหรือเปล่า
คือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาติดใจสงสัยประเด็นนี้

กองบัญชาการตำรวจนครบานเรียกพนักงานสอบสวนของสนดินแดง

มาให้ข้อมูลเพิ่มแล้วก็ไปคัดสำเนาคำพิพากษามา
เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีนี้ให้
และอย่างที่บอกค่ะนายนัทพงศ์เงินคิรีหรือนายโจ้
คือตอนนี้ก็พ้นโทษออกมาเพราะว่าสารท่านยกฟ้อง
ก็เลยออกมาแถลงข่าวเลย
เพราะว่าทางครอบครัวเขาติดใจว่าเนี่ยโจ้หรือเปล่าที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ

มีแฟนสาวมาด้วยนะคะทางครอบครัวก็มาด้วยนะคะ
โจ้บอกแบบนี้ค่ะโจ้บอกว่าเขาไม่ใช่คนก่อเหตุที่ใช้มีดแทง
นายธนิต ทันหสุนทรหรือเต้เสียชีวิตเมื่อ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
โจ้บอกว่าวันนั้นเขาไปเล่นน้ำสงกรานกับแฟนสาว
ปากซอยประชาสงเคราะห์หนึ่งเข้าไปจริงเจอกับเต้ผู้เสียชีวิตจริง
แต่ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเจอกันก็ทักกัน
คือตัวโจ้เองเนี่ยยืนอยู่ในซอยแล้วก็เล่นน้ำสงกรานกัน
แต่แฟนสาวที่เล่นน้ำสงกรานอยู่ปากซอยอยู่ดีก็เดินมาบอกว่า
เนี่ยเต้ก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยถามว่ามองหน้าทำไม
ประโยคนี้ค่ะโจ้ก็ยอมรับว่าทำให้โจ้กับเต้เถียงกันต่อยกัน
เนี่ยแต่ก็มีคนที่เป็นอาของเพื่อนที่รู้จักโจ้นะคะเขาเดินมาห้ามอาแหม่มอาแหม่มในข่าวอะ
เดินมาห้ามแล้วก็จับแยกย้ายแล้วโจ้ก็เลยบอกว่าเนี่ยอาแหม่มคนนี้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
น่าจะเป็นคนให้ข้อมูลได้ดีอืมแฟนสาวของโจ้บอกกลัวมากพอโจ้กับเต้เถียงกันต่อยกันนะคะ
กลัวบานปลายชวนโจ้กลับบ้าน ระหว่างที่แฟนของโจ้เนี่ยไปเอารถมอเตอร์ไซค์
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นสิบคนค่ะปรีเข้ามารุมทำร้ายนายธนิตหรือเต้ผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็รุมทำร้ายแบบเนี้ย แล้วก็ระหว่างที่แฟนสาวขับรถมารับโจ้เนี่ยก็มีวัยรุ่นคนนึง
ที่รู้ชื่อทีหลังก็คือชื่อว่านายอารีชัยหรือเบ้นเดินมาหา
เสื้อผ้าที่มือเนี่ยเลือดติดอยู่เต็มเลยแล้วเบ้นก็บอกโจ้ว่าผมเป็นคนแทงคนชื่อเต้
โจ้บอกแบบนี้นะแล้วก็ขอติดรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยได้ไหมโจ้กับแฟนสาวก็เลยปฏิเสธ
บอกไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ออกจากจุดเกิดเหตุมาโจ้กับแฟนสาวบอกว่าพอออกมาเนี่ย
ก็ไปกินหมูกระทะ ที่ร้านตรงปากซอยปากซอยบ้าน แล้วพอกินหมูกระทะเสร็จตีสามตำรวจมาเลย
ตำรวจมาจับโจ้เลยแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่แทงแทงคนตาย
โจ้ไปโรงพักแล้วก็แจ้งข้อหาโจ้ว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คือโจ้บอกว่าตอนที่ไปถึงกับแฟนเพื่อจะไปเล่นน้ำสงครานที่จุดนี้เนี่ย
เขาเห็นว่าเบ้นเนี่ยถูกเต้ตบหน้าอยู่ก่อนแล้ว
แล้วเบ้นกับเต้ก็เหมือนกับก็มีปัญหากันอยู่นั่นแหละนะ
แต่อาแหม่มที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของคนที่ชื่อโฟลกที่รู้จักทั้งเบลและเต้พยายามมาเคลียร์ให้
แล้วอยู่ดีๆเต้ก็มาถามแฟนเขา เรื่องมองหน้าเนี่ย เต้ก็เลยมามีเรื่องกับ โจ้ไปด้วย อ่า อา มองหน้าทำไม ค่ะ แต่ผมบอกเขาว่าผมอะต่อยเตะกับเขาจริงแต่ผมอะไม่ได้มีการ
มีการนอกเหนือจากนั้นไม่มีการใช้อาวุธไม่อะไรเลย
ต่อยเตะกับเขาจริงครับผมก็บอกตำรวจอย่างนั้นตำรวจก็พาผมมาที่สอนอ ตอนแรกอะตำรวจบอกบอกผมพูดได้ไหมครับเนี่ย อืม ถ้าเรามันพูดถึง อ่าตอนแรกเขาว่าจะให้ผมเป็นพยานแต่อยู่ๆอะ

กลับเป็นจำเลยครับผมเป็นผู้ต้องหาครับ
การชี้ตัวมีผมคนเดียวไม่ได้มีทั้งหกคนอะไรเลยครับ

ผมอยากให้พี่นึกนะครับถ้าผมเป็นคนทำผมเป็นคนร้ายจริง
ผมจะไปนั่งกินหมูกระทะอยู่บ้านน้องอะครับพี่
ทำไมเบ้นมันถึงซัดทอดมาที่เราอะ
เพราะผมคิดว่านะเพราะว่าผมกับเต้ต่อยกัน
นั่นแหละครับผมว่าเป็นสาเหตุที่ว่าเบ้นซักทอดมาถึงผม
ก็คือโจ้บอกว่าเบ้นนี่แหละเป็นคนแทง
แต่พอหลักฐานมันไม่ถึงมันไม่มีจุดเกิดเหตุที่มีการแทงกัน

เพราะว่าตนก็มีเรื่องกับเต้ในคืนนั้นเหมือนกัน
แต่ตนไม่ได้มีการแทงอะไรกันแค่มีการเตะมีการต่อย

คือที่ต้องปิดหน้าปิดตาเนี่ย
นายนัทพงศ์หรือโจ้บอกว่าก็เพราะว่ากลัวในความไม่ปลอดภัย
เพราะตั้งแต่สารชั้นต้นมีคำตัดสินในการยกฟ้อง
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นขับรถมาวนเวียนอยู่ที่หน้าบ้านเขาถึงสองครั้ง
ฝั่งครอบครัวของผู้ตายก็เคยสงสัยว่าทำไมไม่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

จะได้ลบข้อคอรหาของตัวเขา
ส่วนการดำเนินคดีโจ้มองว่าตำรวจก็ทำกับเขาแปลก
เพราะขณะสอบสวนไม่ฟังในสิ่งที่เขาบอกอะไรเลย
ในการให้ปากคำอะไรเนี่ยไม่ฟังเลยนะครับ
ทั้งที่เขายืนยันมาตลอดว่าเขาไม่ใช่คนแทงในเต้เสียชีวิต
คนแทงคือนายอารีชัยหรือว่านายเบ้น
วันที่ชี้ตัวผู้ต้องหาในห้องชี้ตัวก็มีเขาคนเดียว
ก็ไม่แปลกที่เขาจะตกเป็นผู้ต้องหาและจำเลย
ขณะที่แม่ของโจ้ยืนยันนะครับบอกว่าคดีนี้ลูกชายของเขาบริสุทธิ์จริง
ตั้งแต่เกิดเรื่องจนสารชั้นต้นยกฟ้องเนี่ย
ครอบครัวกลับต้องเป็นจำเลยของสังคมไปโดยปริยาย
ยืนยันว่าที่บ้านไม่ได้มีอิทธิพลอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่ได้เป็นมาเฟียปล่อยเงินกู้
ไม่มีอิทธิพลอะไรตามที่ถูกกล่าวอ้างนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดครอบครัวของเขามีอิทธิพลจริง
ก็คงไม่มาอยู่บ้านลักษณะแบบนี้
ส่วนที่บ้านเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น

พ่อของนายโจ้ก็ป่วยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เพราะฉะนั้นจะไปทำอะไรใครได้
ที่สำคัญก็คือยืนยันว่าเรื่องนี้ลูกชายตกเป็นแพ้อย่างแน่นอน
ทีนี้มันก็มีประเด็นที่ว่าเป็นเรื่องของการยกพวกตีกันระหว่างสถาบันอาชีวะหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
โจ้ยืนยันว่าเรื่องสถาบันไม่เกี่ยวค่ะ
เพิ่งรู้เองค่ะหลังก่อเหตุหลังมีเหตุการณ์นี้
รู้ว่าเต้เรียนอยู่อุเทรนธวาย

ส่วนเรื่องของการรื้อคดีเนี่ยวันนี้

เตรียมใช้ชุดสืบสวนจากกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลแปด

ซึ่งท่านก็ยอมรับว่าคดีนี้มันต้องแบบเหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่
ภูมิเพราะมันต้องหาหลักฐานใหม่แต่ก็วางกรอบเวลาเอาไว้นะคะ
ไม่เกินสิบห้าวันนะคะส่วนสำนวนคดีเดิมของสน.ดินแดง
ที่มีคนก่อเหตุนี้นะคะตอนนี้อยู่ในมือของคณะทำงานชุดนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ